เป็นคนคิดค้นเกมนี้ขึ้นมา
ใช้ชื่อเกมว่าตามล่าหนังสือ
คือให้เด็กหันมาตามล่าหาหนังสือกันแทน

ได้มีโอกาสในการอ่านหนังสือเล่มใหม่ที่ไม่เคยอ่านมาก่อนนะคะ

คือจะนำหนังสือออกไปวางทิ้งไว้ตามสถานที่ต่าง
ถ่ายรูปโลเคชั่นแล้วก็ไปโพสต์เอาไว้
ให้สมาชิกออกตามล่าหาหนังสือเล่มนั้น
หนังสือแต่ละเล่มจะมีแผ่นโน้ตเขียนเอาไว้
บอกว่าเคยไปถูกวางไว้ตรงไหนบ้าง
เพื่อเพิ่มเรื่องราวให้กับหนังสือแต่ละเล่มนะคะ
ตั้งแต่เริ่มครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีสมาชิกเล่นกว่า เจ็ดหมื่น คนแล้วนะ

คนคิดเกมนี้บอกเลยว่านี่เป็นแผนจะทำแอปพลิเคชัน
ให้คนเล่นเยอะมากขึ้นด้วย